ช่วงนี้ประชาชนเริ่มเดินทางกลับต่างจังหวัดกันแล้ว
เมื่อสักครู่ผมไปแถวรอบออฟฟิศเรามาเส้นทางไปยังหมอชิดเนี่ยรถติดแล้วนะครับ

คนเริ่มไปแล้วทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดกันหน่อยว่าตอนนี้เป็นอย่างไร
เห็นบอกว่าตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วคนไปรอขึ้นรถจำนวนมากทีเดียว
ติดตามพร้อมกันกับคุณอิงดาวทันจันทร์รายงานสดเข้ามาครับ
บรรยากาศการเดินทางที่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ
ตอนนี้ประชาชนคึกคักอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการทำงานของเจ้าหน้าที่บขสด้วยค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองนะคะ
ยังคงมีประชาชนหลั่งไหลเดินทางมาขึ้นรถโดยสารเพื่อกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างต่อเนื่อง
โดยบริษัทขนส่งบขสประเมินว่าวันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมจะมีผู้ใช้บริการมากกว่า ห้าแสน คนซึ่งส่วนใหญ่เดินทางไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทั้งนี้เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน บขสได้เตรียมรถเสริมจำนวน แปดพันเจ็ดร้อย เที่ยวต่อวัน จากปกติให้บริการ หกพันสองร้อย เที่ยวต่อวัน
พร้อมกับฝากย้ำผู้โดยสารที่ไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าทุกเส้นทางให้ติดต่อซื้อตั๋วโดยสารที่ช่องจำหน่ายตั๋วและขึ้นรถเที่ยวเสริมที่สถานีขนส่งโดยสารกรุงเทพจตุจักรเอกมัยและสายใต้ใหม่เท่านั้นเพื่อป้องกันการหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพค่ะ
ส่วนมาตรการด้านความปลอดภัยดรไพรินทร์ชูโชติถาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมและกำชับเจ้าหน้าที่บขสเช็ครถโดยสารให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและได้เน้นย้ำพนักงานขับรถปฏิบัติตามสามมาตรการการขับขี่ปลอดภัยของกระทรวงคม
ขึ้นเลยนะครับ กระทรวงคมนาคมเองเนี่ยเราได้มีการจัด ถนนที่เราจะต้องเฝ้าระวังนะครับจำนวน หกสิบเอ็ด เส้นทาง ที่จะพยายามให้เกิดอุบัติเป็นศูนย์อุบัติเหตุเป็นศูนย์ได้ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ผู้โดยสารเนี่ย
วางแผนการเดินทางไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เราจะเห็นว่ายังมีผู้โดยสารส่วนหนึ่งนะครับ
มาซื้อบัตรเอาที่นี่นะฮะซึ่งก็จะเห็นว่า
หลายหลายคนจะต้องรอเป็นเวลานานแต่ว่าทางบริษัทขนส่งได้ยืนยันแล้วนะครับว่า
เราจะพาทุกคนกลับบ้านนะครับ
สำหรับผู้โดยสารท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเส้นทางการเดินรถค่ะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อิงดาวทันจันทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ